มาดูความคืบหน้ากันต่อนะคะกรณีที่พบศพนางอิสดาอุสาเพียรอายุสามสิบห้าปี
ถูกฆ่าฝังดินอยู่ภายในบ้านในซอยประชาอุทิศแปดสิบหกนะคะ
และผู้ต้องหาก็คือสามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ที่ชื่อว่านายนบโสพลวสุ
เพราะว่าทางครอบครัวของผู้หญิงเนี่ยนะคะเขาไปแจ้งความเอาไว้
บอกว่าผู้หญิงคนนี้หายตัวไปตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์
ไปสอบปากคำเอาสามีหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วญาติก็มาเจอว่ามีกองดินกองทรายอยู่ข้างๆบ้านมันแปลกๆลองขุดดูขุดไปปุ๊บอ้าว พบว่าเนี่ยถูกฝังอยู่ในดิน
ตรงนี้ค่ะนางอิสดาถูกฆ่าฝังดินอยู่แบบนี้
นบสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ว่าให้ญาติเนี่ยไกลเกลี่ย
เกลี้ยกล่อมให้มามอบตัวหน่อยสุดท้ายแล้วเนี่ย
นายนบก็ติดต่อยอมมอบตัวเขาบอกเขาหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านพ่อ
ที่จังหวัดชนบุรี เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวในนบ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ เนี่ยค่ะในนบโสพลวสุผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี้นะคะ
ตำรวจนครบาลทุ่งครุคุมตัวไปขออำนาจศาลอาญาธนบุรีขอฝากขังระหว่างสอบสวนเป็นผลัดแรก
หลังจากที่ถูกควบคุมตัวไว้ระหว่างรอตำรวจขออำนาจศาลออกหมายจับ
เจ้าตัวมามอบตัวแล้วก็สารภาพว่าก่อเหตุจริงจริงตำรวจก็เลยพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาคือญาติก็ไปเกลี้ยกล่อมให้มามอบตัว
สุดท้ายก็มอบตัวในนบก็เลยบอกว่า รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
รับว่าลงมือก่อเหตุคนเดียวตอนแรกตำรวจบอกว่าเอ๊ะน่าจะมีคนก่อเหตุมากกว่าคนนึงนะคะ
แต่ในนบบอกว่าเนี่ยก่อเหตุคนเดียวเลย หลังก่อเหตุไม่ได้หนีนะ
อยู่บ้านพ่อที่พัทยาจังหวัดชนบุรีเพื่อจะไปตั้งสติก่อน
แต่ว่าสุดท้ายสำนึกผิดก็เลยเข้ามอบตัวกับตำรวจ
นายนบบอกว่าสาเหตุที่ฆ่าภรรยาเนี่ยนะคะเพราะว่ามีปัญหาภายในครอบครัว
ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าด้วยขอโทษกับทางญาติของภรรยา
เสียใจที่ก่อเหตุนี้บอกว่าตัวเองก็ยังรักภรรยาอยู่นะ
ทางครอบครัวของภรรยาเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยที่เขามาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ ครับ อยากแสดงความเสียใจกับ ผู้เสียชีวิตแล้วก็คือผมเสียใจมากแล้วก็เสียใจกับครอบครัวเขาเพราะผมรักครอบครัวเขารักพ่อแม่รักพี่น้อง
ต้องรักษาความเครียดแล้วก็ความเศร้าก่อนครับ หลังเกิดเหตุคือเราไปตั้งสติหรือยังไงคะถึงออกจากบ้านพักไปอะค่ะ อ่าถูกถูกต้องครับ นายนบก็เลยบอกว่าพอก่อเหตุฆ่าภรรยาแล้วด้วยนะ
เขาบอกเขายิงนะยิงภรรยาแล้วก็ฝังดินเนี่ย
เขาก็พาลูกสี่คนไปฝากไว้กับพ่อที่บ้านที่จังหวัดชนบุรี
แล้วก็กลับมาจัดการศพของภรรยา แล้วก็แม่ของเขากลับมาด้วย
แล้วพ่อของในนบผู้ต้องหาเนี่ยค่ะเขาเป็นทนายความนะคะ
พ่อก็เลยมาเป็นทนายความส่วนตัวให้เลยพ่อบอกว่า
ในนบลูกชายเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าจริงนะ
คือเอายารักษาโรคซึมเศร้าที่กินประจำมาให้ตำรวจดู

ทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกมานพ
สุคนธนพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
บอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพ

ส่วนสาเหตุการก่อเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวน
อยู่ในสำนวนคดีไม่สามารถเปิดเผยได้
พนักงานสอบสวนเตรียมเชิญคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นแม่
ลูกของผู้ต้องหาคนที่อยู่ข้างบ้าน
พยานแวดล้อมจะสอบสวนเพิ่มเติม
อยากจะให้คนที่อยู่รอบข้างมาเป็นพยานให้ปากคำเพิ่มเติม
เพราะตำรวจบอกว่ายังไม่เชื่อ
ว่าในนบสามีของผู้เสียชีวิตจะก่อเหตุเพียงคนเดียว
ตำรวจบอกว่าจากพฤติการแล้วมันไม่น่าจะใช่
ก็วันนั้นรอปภก็บอกนี่เห็นรถทรงรถทรายอะไรขับเข้า มาที่บ้านเนี่ย ใช่
วันที่สี่กุมภาพันธ์มีรถบรรทุกทรายขับมาที่บ้านสองรอบอะ
มันก็ต้องมีการขุดการขนการอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
จะขุดคนเดียวได้ไหมเอาทรายมากลบอุ้มศพอะไรแบบนี้ค่ะ
มันหลายอย่างที่ตำรวจเขามองว่ามันทำคนเดียวไม่น่าจะได้
สำหรับการขอคัดค้านการประกันตัวตำรวจบอกว่ายังไม่มีอำนาจในการคัดค้านการประกันตัวค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นการขอหมายขังระหว่างสอบสวนยังไม่ใช่หมายจับ
แล้วตัวในนบผู้ต้องหาก็มามอบตัวเอง
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพ
เป็นข้อหาความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
การกระทำความรุนแรงในครอบครัวก็คือสี่ข้อหานะคะ
แล้วเดี๋ยวจะหาพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็ต้องมีการฝากขัง
ที่ศาลอาญาธนบุรีผลัดแรกสิบสองวัน

แต่ทำไปเพราะอะไรก็พยายามจะบอกว่าเป็นอาการทางโรคซึมเศร้าอย่างนี้
ก็พยายามเอายามาให้ดูว่าเขากินยาอยู่ตลอดนะอะไรแบบนี้